ขนมเบื้องขนมถังแตกที่นี่อร่อยมาก

กลับไปทำกินที่บ้านกันเลยคุณ

นี่คือร้านขนมเบื้องขนมถังแตกของเจ๊เดือน

นี่เขามาขายอยู่ในงานประจำปี
สารเจ้าพ่อบ่อไร่จังหวัดตราด
แล้วก็ยังมีโซโลแกนสุดแปลกด้วยว่า

ถ้าจะกินต้องรอครึ่งชั่วโมง
คุณรอครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าของอร่อยต้องใช้เวลานิดนึง
อย่างขนมถังแตกที่เห็นชิ้นใหญ่คุณ
มะพร้าวนี่หนาแน่นเลยนะ
เม็ดงางานี่อัดแน่นเลยอะ

ดูเขาตีแป้งดูเอาวิธีการทำของเขานะคะ
เจ้าของร้านเขาก็บอกอย่างนี้ว่าความหอมอร่อยนุ่มแบบนี้
เป็นสูตรที่ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะคุณ

ราคาขนมถังแตกชิ้นละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทอันนี้ขึ้นอยู่กับไส้
คือคุณต้องบอกอย่างนี้ว่าขนมถังแตกความอร่อยของเขาจะอยู่ที่แป้ง
แป้งบางร้านเนี่ยจะมีความแบบเปรี้ยวนิดนึงเป็นแป้งหมัก

ส่วนขนมเบื้องที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เด็ดคุณถังแตกใหญ่อะ ใหญ่อะนี่ไม่ใช่ถังแตก ถังแตกใหญ่มาก
นะถังแตก อันนี้ขนมเบื้องไงคุณอันนี้ขนมเบื้องที่นี่เขาก็เด็ดมาก แล้วเนี่ย
ก็คือหอมกรอบอร่อยแล้วก็ครีมเนี่ยนวล
เขามีทั้งไส้เค็มไส้หวานแบบปกติใช่ไหม
กินตอนทำเสร็จใหม่นะโอ้ยร้อน
ก็ถูกก็รอให้มันเย็นก่อนสิน้องใบตอง
ก็เป่าก่อนนิดนึงเพราะว่าต้องบอกว่ากินตอนร้อนมันดียังไง
แป้งเขากรอบร้อนเนี่ยมันห่อ

เลยครีมนวลนุ่มโอ้ตายแล้ว
ใครเดินผ่านไปผ่านมาไม่แวะไม่ได้นะคุณเนาะ
คุณโบเนี่ยเป็นลูกสาวของเจ๊เดือนนะคะ
คุณโบเป็นแม่ค้าขายขนมเบื้องขนมถังแตก

เขาเพิ่งเปิดร้านเป็นวันแรกเดียวนะ

ฟังอย่างนี้เขาเพิ่งเปิดร้านเป็นวันแรก
แล้วก็คือที่นี่มันเป็นงานสารเจ้าพ่อบ่อไร่
คือเขาขายที่นี่ในงานเนี่ยทุกปี

คนจำได้คนรีบมารอกันเลยคุณ
มาเข้าแถวมารอรับบัตรคิวเพื่อจะไปซื้อรับประทาน
คนที่เป็นลูกค้าเก่าเนี่ยเขาก็จะรู้ดีว่าแบบ

คือคุณดูดิตอนนี้ให้ดูบัตรคิวนะ
ไม่ต้องดูเลขเลของค์เลขอื่นอะไรไม่เกี่ยวแล้วนะ

คือลูกค้าเก่าเขาจะมารอรับบัตรคิว

เพราะว่าต้องยอมรับว่าคือขนมพวกนี้เราทำสดเนอะ

ยังไงก็การันตีความอร่อยนี่แหละด้วยบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ก็อยากจะสั่งมาที่สตูอะค่ะเจ๊เดือน
ก็ไม่รู้เจ๊เดือนได้ดูอยู่หรือเปล่านะคะ

ก็ส่งมาไทยรัฐทีวี